ข่าวนี้เป็นปฏิบัติการของหมอปลาที่ถูกโจทย์จันทร์มากที่สุดเมื่อคืนนี้
ไม่ใช่การปราบผีปราบสัมภเวษีที่ไหน
แต่เป็นการพานักข่าวพาเจ้าหน้าที่ไปจับเจ้าอาวาสวัดดังศึก

หลวงพ่อพาศรีกาเข้ามาในกุฏิฮะ
นี่แหละครับเป็นตอนนั้นที่เกิดขึ้นเลย
นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดทำให้เห็น
ว่าสี่โมงเย็นมีคนทั่วไปเขาก็เห็น
ว่ามีศรีกาคนหนึ่งมาหาหลวงพ่อที่กุฏิ
แล้วทำไมสองทุ่มครึ่งที่นักข่าวพากันไปที่กุฏิแล้วเนี่ยยังไม่ออกมา
หมอปลาเคาะประตูเรียกท่านเจ้าอาวาสท่านเจ้าอาวาสเปิดประตู
คือจะเข้าไปพิสูจน์แต่เจ้าอาวาสไม่ยอมเปิดครับ
แล้วก็มีผู้หญิงสูงอายุออกมาด่าโวยวายหมอปลา
เกือบจะเกิดการปะทะกัน
ตำรวจต้องเข้าห้ามเอาไว้ก่อนกระทั่งท่านเจ้าอาวาสยอมเปิดประตูให้นักข่าว
แล้วหมอปลาก็เข้าไปในกุฏิพุ่งพลวดเข้าไปเลย
นี่ตอนแรกที่มีปัญหากับ สุภาพสตรีท่านนั้น

นักข่าวก็ไวทายาทตาไวจริง
เหลือไปเห็นยางรัดผมผู้หญิงสีดำ

ท่านอาวาสตอบในทันใด
ว่ายางรัดผมนั้นไซส์เอาไว้แก้ปวดหัว
ใส่ศีรษะของท่านให้ดูแบบนี้นี่

นี่ไงรักษาอะไรท่านรักษาอะไร
รักษาอะไรก็ปวดหัวนี่
ผม ไม่เป็นไรอาจารย์ไม่ถ้าไม่อะไรที่ตอบไม่ได้ยังไม่ต้อง
ผมตอบเพราะเป็นเรื่องจริง เออ

อันนี้ตำรับตำรับยาไหนเนี่ย

ไปชั้นล่างบ้างไหมคุณวรพรไปชั้นล่างบ้าง
ไปชั้นล่างนะครับตรงนี้เองหมอปลาก็ตกใจ
ทีมข่าวก็ตกใจเพราะไปเจอฮะไปเจออะไร
คือไปเจอเสื้อชั้นในผู้หญิงสีฟ้า ตกอยู่
แล้วมองลอดเข้าไปลึกเจอผู้หญิงนุ่งกระโจมอก

เจ้าหน้าที่ก็เลยให้เธอไปแต่งตัวให้เรียบร้อย
ที่ชั้นสองนอกจากนี้ยังพบเหล้า
เหล้าซุกซ่อนอยู่ใต้โต๊ะหมู่บูชาอีกสองแบน
แล้วมีเครื่องดื่มประเภทวายคูลเลอร์นะฮะ
อีกหนึ่งรังวางอยู่ข้างตู้เย็นด้วยครับ
อันนี้อะไรเสื้อใน เอา เสื้อใน

หญิงอยู่ในนี้ค่ะ นี่ค่ะ พี่ออกมาเลยค่ะ พี่คะไม่ทันแล้วค่ะ เห็นหมดแล้วเสื้อชั้นในที่ตกอยู่เนี่ยค่ะ บอกแล้วที่กูเจ๋ง
ถ้านึกคำกริยาว่าเปิดโปรงไม่ออกให้ดูข่าวนี้
และนี่ที่ผมบอกไปที่เจอเหล้าสองแบน
นี่ฮะเดี๋ยวจะหาว่าเราไม่มีภาพหลักฐาน
หมอปลาว่าไงหมอปลาคนพาไป
คือหมอปลาบอกว่ามีชาวบ้านแจ้งว่า
ท่านเจ้าอาวาสมีพฤติกรรมพาศรีกาเข้ามาอยู่ในกุฏิ

ทีมงานเลยวางแผนแล้วก็วางแผนกันไปเดือนเหมือนกัน
เพื่อหาหลักฐานจะมัดตัวท่านเจ้าอาวาสให้ได้
กระทั่งจับได้แบบคาหนังคาเขา
เจ้าหน้าที่นำตัวท่านเจ้าวาดไปที่วัดทรงธรรมนะครับ
เพื่อให้เจ้าคณะตำบลศึกนะฮะ

บอกว่าไม่ได้เสพเมถุนกับศรีกาในกุฏิ
ที่ยอมศึกอยากให้ทุกคนสบายใจ

มันตามวินัยลูกอยู่สองสองต้องผิดอยู่แล้วเราไม่ทำอะไรก็ผิด ไม่ได้เอาลูก ว่าเอาก็ไม่ถามจริง ไม่เอาเนาะ แล้วหลวงพ่อพูดง่ายว่าอยู่สอง
พนักงานสอบสวนก็สอบปากคำ
เดี๋ยวจะสอบปากคำเพิ่มเติมว่ามีความผิดอื่นอีกหรือเปล่า

ผู้หญิงในกุฏินี่เขาได้รับการปล่อยตัว
เนื่องจากยังไม่พบว่ามีการกระทำความผิดนะครับ

คือเมื่อคืนนี้ก็เป็นประเด็นที่เป็นประเด็นร้อนเลยล่ะ
หลายคนก็แบบโอ้โห กำลัง จะเข้า นอนเรื่อง ร้ายแรงเกิดขึ้น

นักข่าวนี่ก็ไปพร้อมกับหมอปลา

คือประเด็นนี้จริงตอนนี้เนี่ยเจ้าอาวาสถูกศึกแล้ว
แต่ว่าหลังจากพอมันมีประเด็นนี้ขึ้นมา
เรื่องอื่นก็ถูกขุดมาเยอะมากขึ้นนะคะ
พอมองย้อนกลับไปเนี่ยพฤติกรรมของเจ้าอาวาส
ที่เป็นอดีตเจ้าอาวาสรายนี้เนี่ยนะคะ
คือคนที่อยู่ในพื้นที่
ทั้งกรรมการวัดเองและชาวบ้านเองเนี่ย

คือวันนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยลงไปที่

วันนี้วัดเป็นแบบนี้ค่ะต่างจากเมื่อคืนลิบลับเลย

ชาวบ้านบางส่วนก็ยังคุยถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นอยู่นะคะ
กุฏิของอดีตเจ้าอาวาสก็ปิด
คาดว่าศึกแล้วคงจะไปอยู่บ้านญาติที่บางพลีนะคะ
ทีมข่าวของเราวันนี้ได้คลิปใหม่คลิปหนึ่งนะคะ

ให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้ค่ะ เราจะเห็นอดีตเจ้าอาวาสอีกหนึ่งพฤติกรรม
ก็คือการทำร้ายลูกศิษย์ค่ะเนี่ยค่ะคนที่เปิดเผยคลิปนี้นะคะ
ก็คือคนที่เขาเล่าบอกว่าคนที่โดนทำร้ายเนี่ยมีทั้งลูกศิษย์วัด
คือพระลูกวัดนะคะก็คือทำตามอารมณ์อะค่ะ
อันนี้คือตบลักษณะแล้วคือการตบนะคะเนี่ยอันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิป
ที่ทีมข่าวของเราได้มานะคะ ส่วนเรื่องสุราเรื่องผู้หญิงเรื่องสีกาเนี่ย ครับ
เขาบอกมีมานานแล้วกรรมการวัดก็รู้ว่าวัดเอ่อกุฏิเนี้ย
จะมีผู้หญิงเข้าออกอยู่บ่อยแต่ไม่กล้าพูด
จนได้หลักฐานจากกล้องวงจรปิดนี่แหละแล้วผู้หญิงที่เจอในกุฏิเนี่ย
ก็คือน่าจะเป็นแม่ค้าขายมะม่วงที่เคยมาขายที่วัดเนี่ยค่ะ ฮะ
เป็นแม่ค้าขายมะม่วงทางบางพีนี่แหละ ที่เขาเอามะม่วงมาขาย ที่วัดเนี้ย
เขาติดต่อกันมานานหรือยังครับ โอ้ก็นานแล้วขายมะม่วงมาหลายชุดแล้ว

หนึ่งค่ะแฉพฤติกรรมอดีตเจ้าอาวาสรูปนี้บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
เจ้าอาวาสเคยจะให้เงินเขาพันหนึ่งถึงพันห้า

นี่ชาวบ้านเจอเลยนะคะแล้วเคยถูกลวนลาม
คือลักษณะเหมือนเอามือมาปาดที่หน้าอกเธอก็บอกเธอด่ากลับไป
จนถูกแจ้งความที่สพสำรงใต้และเสียค่าปรับไป
จากนั้นก็ไม่เคยพบกับอดีตเจ้าอาวาสอีกเลย
ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดอะไร

ให้เราเหมือนแบบอยากจะอะไรกับผู้หญิงศรีกาอย่างนี้
อันนี้ที่นานแต่ที่เคยทำหนูไม่อยากยุ่ง
กับการที่หมอปลาทำแบบนี้แล้วตอนนี้ศึกแล้ว
ส่วนตัวเราในฐานะพุทธศาสนิกชนรู้สึกยังไง ก็

ถ้าอะไรอย่างนี้มันจะได้ อะไรอย่างนี้ ดีอะพี่
เพราะว่าถ้าเกิดอะไรก็เรื่องเออที่อย่างเงี้ย

ทางพระครูสุนทรสุดสารหลวงพ่อพยุงกะตะปุญโย
เจ้าอาวาสเจ้าคณะตำบลบางย่าแพรก
ก็มีการตั้งรักษาการเจ้าอาวาสรูปใหม่
ก็คือพระบุญมีหรือหลวงพี่บุญมี

มีการร้องเรียนนะคะทีมข่าวสอบถามว่ามีการร้องเรียน
เกี่ยวกับอดีตเจ้าอาวาสมาถึงบ้างหรือเปล่า
เจ้าคณะตำบลยืนยันบอกไม่เคยมี
ส่วนข้อร้องเรียนเกี่ยวกับผลประโยชน์ในวัด
อย่างเช่นค่าจอดรถก็ต้องมีการจัดเก็บ

แต่หากไม่มีใบเสร็จก็ต้องตรวจสอบเรื่องนี้ต่อไปค่ะ
เดือนละสองสามร้อย เป็นเดือนไม่ไม่แพง
ไม่แพง อืม อ่า
คือคือวัดอื่นเขาอาจจะแพงกว่านี้ด้วยซ้ำไป
คือคือบำรุงวัดบำรุงวัดมันไม่ใช่นั่น

มีการนำไปใช้บำรุงวัดจริงหรือว่านำไปใช้เพื่อ แล้วมันมีบัญชีอยู่นี่
เดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวรักษาการก็จัดการเอง
นะ เบื้องต้นเนี่ยคือสั่งปิดกุฏิ

ส่วนการดำเนินคดีอดีตเจ้าอาวาส
ตอนนี้ก็สอบปากคำเรียบร้อยแล้ว
ตำรวจบอกว่าชั้นสอบสวนไม่พบความผิดทางคดีอาญา
แล้วก็ยังไม่มีผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ตำรวจก็ปล่อยตัวไปค่ะ
ครับส่วนเรื่องของที่คาดผมสตรีนะครับ
คุณผู้ชมครับปรากฏว่ามีเพจดัง
เขาเอาไปแซวกันเละเลยนะฮะ
เนี่ยดูสิ คือใครจะไปคิดถึงว่ามันจะลงลงประตูนี้คะ แก้ปวดหัว ฮะนี่ ครับผม
คือจังหวะนั้นเนี่ยมันทางออกมีน้อยแล้ว ทางออกมีน้อยแล้ว
ดราม่าแอดดิกก่อนดราม่าแอดดิกโพสต์ฉูดฉาดไม่ใช่เล่น
ที่คาดผมมีเพชรประดับ ไว้ใส่รัดแก้ปวดหัวอดีตท่านเจ้าอาวาส
ท่านว่า ไว้งั้น เป็นศาสตร์ส่วนตัวของท่านเป็นความรู้ใหม่จริงๆ ค่ะ
คือเขาเอามาเทียบกับตัวละครจากอนิเมะชื่อดังเรื่องไอ้ดาบพิฆาตอสูรน่ะ
ตัวละครชื่ออูซุยเทนเกนนะคือตัวละครนี้มันจะมีผ้าคาดโพกศีรษะนะครับ
แล้วก็มีแคปชั่นบอกว่าช่างตอบได้ฉูดฉาดจริง
แซวเรื่องนี้บอกว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์
แล้วก็เทียบรูปท่านเจ้าวาดอดีตท่านเจ้าวาดนะครับ
คาดที่รัดผมกุมขมับเทียบกับซุนหงอคง
ซุนหงอคงเวลาทำอะไรที่ผิดปั๊บนะฮะมงคลรัฐเกล้ามันจะบีบหัวเจ็บปวด

เพราะมันเกี่ยวยงกับเรื่องปวดหงปวดหัวอะไรอย่างนี้

หมอแหลปแพนด้าโพสต์ภาพแคปชั่นพร้อมกัน
บอกเวลาปวดหัวตอนเข้าเวร
ผมชอบเอาที่คาดผมมาคาดหัว
นะฮะเกาะกระแสกันทุกคน นะฮะพระมหาเทวีเจ้าล่ะ เกาะกระแส พระมหา
ทวีเจ้ามาด้วยเหรอ มาด้วยเพจวีนแคปชั่นเก๋ๆบอกว่า เธอคนนั้นคือฉันคนนี้
โอ้โหเล่นตัว เองเลย บอก บอก บอกตรงๆถ้าเห็นแวบๆแทบแยกไม่ออกว่า
คนไหนเป็นพระมหาเทวีเจ้าคนไหนเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดบางย่าแพรก
อีกหลายเพจก็แซวทำนองว่านะครับนี่เป็นแฟชั่นแบบใหม่
เป็นศาสตร์แบบใหม่ที่ช่วยแก้ปวดหัวแล้วก็ลงภาพกันยกใหญ่
ผมเนี่ยเป็นคนชอบอ่านเพจกีฬาวัน นี้มีเพจกีฬาเพจหนึ่งบอกว่า ค่ะ
รู้ไหมว่าทำไมนักกีฬาพวกนักเทนนิสนักฟุตบอลที่ผมยาวเนี่ย
เขาถึงเอาไอ้ที่รัดผมมารัด
หนึ่งกันผมลงมาสองกันเหงื่อเข้าตา

แก้ปวดหัวให้ลองถามเจ้าอาวาสดู
อ่านตั้งสี่ห้าข้ออ๋อจะแซวข่าวนี้
แม่ เอาส่วนอีกประเด็นนึง โอ้โฮ ค่ะ